ติดตามการเมืองกันหน่อยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
เราพยายามให้คุณผู้ชมนะคะช่วยกันทำไทยรัฐโพลครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งจะดูคะแนนความนิยมแหละว่าตอนนี้คะแนนความนิยมเทไปที่พักไหน
เทไปที่ใครนะวันนี้ผลออกมาแล้วเขาบอกว่าเพื่อไทยนำโด่งเลย
นำโด่งแต่ยังไม่ถึงขั้นแลนด์สไลด์นะ ครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบกัน
ระหว่างคะแนนความนิยมระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ
หนึ่งพักทิ้งห่างอีกหนึ่งพัก เป็นพักไหนเดี๋ยวไปดูนะคะ
และนี่มีการลงพื้นที่ของคุณอุ้งอิ๊งควงคุณเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ด้วยนะ
ก็เจอภาพคู่กันเนี่ยนะฮะที่เยาวราช หลายคนเลยบอกว่าเอ๊ะหรือเขาจะเปิดตัวว่าที่
คุณเศรษฐาบอกยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจริง
ครับ เอ๊ะแต่ลงพื้นที่ด้วยกันอันนี้ก็น่าคิดนะคะ
ไปดูผลสำรวจไทยรัฐโพลกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คำถามที่ถามว่าเลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพักไหน
มีคนตอบแบบสำรวจมาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด รายนะคะ
ปรากฏว่าในจำนวนนี้ คนจะลงคะแนนเสียงให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ก้าวไกล สามสิบสองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมไทยสร้างชาติ
เสรีรวมไทย สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อย
ภูมิใจไทยของคุณอนุทิน หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์
ประชาธิปัตย์ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และพลังประชารัฐ

รวมไทยสร้างชาติที่บิ๊กตู่นายกเนี่ยเพิ่งจะไปเปิดตัวสมัครเป็นสมาชิกพรรคและเป็นแคนดิเดตเนี่ย
นำอยู่นำพลังประชารัฐอยู่ หกเปอร์เซ็นต์กว่ากับ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งในบรรดาผู้ตอบแบบสำรวจ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด รายเนี่ยบอกว่า
จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอนถึงกว่า เก้าสิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
มีคนตอบว่าน่าจะไปใช้สิทธิ์ สี่จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่ไปใช้สิทธิ์
และอาจจะไม่ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โดยผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประชากรที่อายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี
ตามมาด้วย ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี
ส่วนกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ย
ก็เป็นกลุ่มที่รองมีจำนวนคนตอบประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
น้อยที่สุดเนี่ยก็คือหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
ซึ่งการสำรวจครั้งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคม
ก็จะเห็นว่าเรามีการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางเลยทั้งไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ไทยรัฐทีวีด้วย
อย่างที่บอกว่าไทยรัฐโพลของเราไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวนะคะ
เราทำทั้งหมดสามครั้งก่อนถึงวันเลือกตั้ง
การสำรวจในเดือนมกราคมเดือนนี้เนี่ยถือเป็นการสำรวจครั้งที่
และเราจะมีการติดตามคะแนนความนิยมของคนไทยที่มีต่อพรรคการเมืองและแคนดิเดตนายก
ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาต่าง
เพื่อจะได้นำเสนอความคิดเห็นของประชาชนคนไทย
ผ่านทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้เป็นยังไงคะคุณคิง
ความเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยนะครับคุณอุ้งอิงนางสาวแพทองธารชินวัตรครับ

แต่ว่าก็เป็นกี่เผาที่อาจจะลำลองแล้วก็สบายหน่อยเพราะว่าเธอท้องอยู่ไง

ก็แต่งตัวเป็นสาวหมวยสาวจีนนะครับ
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยไปพร้อมกับผู้ชายสูงคนนี้
คุณเศรษฐาทวีสินครับนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์
ก็เป็นคนที่ปรากฏเป็นกระแสข่าวว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ
แล้วก็มีผู้สมัครสอสอกอทมครับลงพื้นที่ย่านเยาวราช
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณเศรษฐามาช่วยลงพื้นที่ในฐานะสมาชิกพรรค
แล้วก็ชมว่าคุณเศรษฐาเป็นคนเก่งด้านเศรษฐกิจ
และพรรคเพื่อไทยปรึกษาคนเก่งๆเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้
นักข่าวเนี่ยนะครับสอบถามคุณเศรษฐาด้วยว่าตกลงแล้วเอายังไงกันแน่

เจ้าตัวตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าขอให้เป็นไปทีละขั้นทีละตอนก็แล้วกัน
ตอนนี้เป็นสมาชิกพักเข้ามาช่วยงานด้านเศรษฐกิจ
เพื่อให้พักได้คะแนนเยอะที่สุดครับ
ตอนนี้เป็นสมาชิกพรรคเรียบร้อยนะครับเราก็
ช่วยทำงานเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็ มาดูช่วยดูว่าเรื่องเรื่องที่ว่าเราจะลด
ความเหลื่อมล้ำ ที่มีอยู่สูงมากในสังคมไทยอย่างไรนะครับขอให้เป็น step by step ไปแล้วกัน นะครับ แต่ตอนนี้การเลือกตั้งมันใกล้เข้ามาแล้วอะฮะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยถ้าต้องรับตำแหน่งเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยพร้อมไหมครับของพรรคเพื่อไทยหนึ่งในสาม ก็ตอนนี้ผมก็อย่างที่เรียนนะครับผมเองผมก็มามามาช่วยพรรคอยู่แล้ว นะครับ จะถามว่าคุณเศรษฐาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้
ผมว่าในสิ่งที่ผมทำผมก็มีความปรารถนา
ที่อยากให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนเยอะที่สุดครับ
ไม่งั้นคงไม่มาช่วยหรอกครับ นี่ฮะ

ระหว่างที่คุณเศรษฐาตอบคำถามให้สังเกตสีหน้าคุณอุ้งอิง
คุณอุ้งอิงยิ้มกว้างนะยิ้มกว้าง

แล้วพอถามต่อว่าจะช่วยทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ไหมคุณอุ๊งอิ๊งยิ้มก
แล้วพยักหน้าอีก นี่ยิ้มแล้วกึ่งหัวเราะ เลยอะ อ้าว นี่นี่ นี่ ก็ ตอนนี้ ผมก็ ที่ เวียนนะครับ ผมเองผมก็มา
คุณผู้ชมให้สังเกตดูสีหน้าสีตากันละกัน
ค่อยสังเกตกันต่อไปนะคะ
นี่นะฮะกิจกรรมการลงพื้นที่ของคุณอุ้งอิงและคุณเศรษฐาเนี่ยวันนี้เขา
ที่บริเวณสารเจ้าแห่งนี้
ใครไปถนนเยาวราชก็จะเจอสารเจ้านี้อยู่ต้นถนนเลยครับ
สารเจ้าเทียนฟ้าก็จะมีพระโพธิสัตว์อยู่ด้านใน
แล้วก็จะมีที่ฝังเข็มด้วย
จากนั้นเดินไปตามถนนสายมังกรเส้นเยาวราช
ไปคุยกับนักธุรกิจในย่านดังกล่าวไปที่ร้านกาแฟ
ต้องการจะยกระดับเยาวราช
คือเป็นหมุดหมายของการเดินทางจากทั่วโลกเลย
ในขณะที่นายกรจติกวนิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าครับ

ว่านโยบายชุดแรกเสนอปฏิรูประบบสินเชื่อ
ชุดสองคือลดภาษีบุคคล
เงินเดือนไม่ถึง สี่หมื่น ไม่ต้องเสียภาษี
เน้นกลุ่มมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ฟรีแลนซ์ครับ
เหนือของเรา ที่จะมีให้กับ มนุษย์เงินเดือนวันนี้คน
ทำงาน ก็คือ รายได้เงินเดือน สี่หมื่น บาทแรก ไม่ต้องเสียภาษี
สั้นๆตรงๆง่ายๆเลยนะครับ รายได้ สี่หมื่น บาทแรกไม่ต้องเสียภาษี ซึ่งวันนี้เนี่ย มีประชาชนที่เสียภาษีเงินได้สู่บุค
คนโดยรวมอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าชีวิต
ลุงป้อมค่ะไปดูลุงป้อมก่อนละกันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ โพสต์ภาพลงเพจพรรคพลังประชารัฐอวยพรภาพนี้ค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ให้พี่น้องชาวไทย
ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใด
ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาและขอให้ปีกระต่าย
นำพาสิ่งดีมาสู่พี่น้องชาวไทยทุกคนและประเทศชาติให้ก้าวไปข้างหน้า
อย่างมั่นคงก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและหล่อหลอมคนไทยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวนะคะก็เป็นการอวยพรค่อนข้าง
ยาวเหมือนกัน ส่วนลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ มาเป็นคลิป
นะจ๊ะเป็นคลิปพลเอกประยุทธ์ใส่ชุดจีนสีทอง
ขยับปากอวยพรเนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีนปี สองห้าหกหก ขอ
ส่งคำอวยพรจากใจและความปรารถนาดีให้แก่
ท่านมีความสุขมีเงินทองค่ะ
เฮงตลอดปีนะครับ